ที่แบบว่าย้อนวานย้อนความหลังกันนิดนึงนะคะ
สำหรับขนมาหมดเลยเพลงอะไรเก่าเพลงอะไรดังฮิต
นี่ยังไม่ได้แก่นะจ๊ะยังไม่ได้เป็นระดับตำนาน

ปองศักดิ์ค่ะก็จะใช้เพลงที่เคยอยู่ในใจ
ติดอยู่ในความทรงจำเจ็บจนมาถึงตอนนี้นะคะ
ทั้งเพลงเศร้าเพลงรักเพลงจังหวะสนุกสนาน
รวมไปถึงเพลงแจ้งเกิดของพี่อ๊อฟด้วย
เอามาทำดนตรีใหม่แต่ยังคงความเป็นออริจินัลอยู่ค่ะ

ในวันแถลงข่าวนะคุณพี่อ๊อฟเขาขออุ่นเครื่องด้วยเพลงยอดฮิตติดหูเลย
ฟังแล้วจะทำให้รู้สึกว่าย้อนกลับไปในยุคที่สมัยคุณเลย

เอาปากกามาหมุนด้วย

บอกว่าจะคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ ที่ต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไร บอกว่าจะคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันได้ดีไม่เสียใจ
คอนเสิร์ตก็คงจะได้ฟังได้ฟังเพลงที่มันหลากหลายด้วยครับ
แล้วก็เป็นเพลงที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวอ๊อฟ
แล้วก็เป็นเพลงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนฟังแน่นอน
เวลาเราทำคอนเสิร์ตใช่ไหมเราก็อยากจะให้มันมีความครบรถทุกอย่างอะไรอย่างนี้
ไม่ว่าจะเป็น part ร้อง part part ที่เป็นเพลงเป็นเพลงที่เต้นสนุกสนานกันอะไรอย่าง
เราก็คงทำดนตรีใหม่ให้มันมีความให้มันมีความสนุกขึ้น
แล้วก็ให้มันมีกลิ่นอายของความใหม่ในยุคนี้
แต่ว่าแต่ว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่หลายคนที่เป็นคนฟังเนี่ยเขาร้องตามกันได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ว่าอ๊อฟอยากให้มันมีความแบบพิเศษจริงแล้วอยากให้มันมีความแบบ
คนดูเขามาดูแล้วเขารู้สึกเขาอิ่มเขาอิ่มกลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ย้อนความหลังความรู้สึกดีกันได้นะคะสามสิบเมษายนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่โรงภาพยนตร์สกาล่านะคะแล้วก็ไปสนุกไปมันไปเศร้าไปซึ้งกับอ๊อฟปองศักดิ์ด้วยกันนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองเป็นช่วงขาขึ้นของเขาเลย
ซีรีส์นะคะงานพิธีกรรวมไปถึงงานเพลงเพิ่งปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมาใช่ไหมจบไม่พร้อมกัน
ใช่ตัวแม่อย่างที่ดิฉันบอกไหมล่ะ เรียกถูกไหมล่ะ เออ แม่มาก แม่ค่ะ
คุณผู้ชมก็รอติดตามนะคะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้